เราต่ออีกกรณีหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้ว

จะได้ชัดเจนว่าข้อมูลของทั้งสองฝ่ายนั้นเขาว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
มีญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งนะครับที่เข้าไปรักษาตัว
แล้วปรากฏว่าหลังจากได้รับการผ่าตัดจากโรงพยาบาลชุมแพรที่จังหวัดขอนแก่นไปแล้วเนี่ย
หมอลืมผ้าก๊อตเอาไว้ในท้อง
มามีอาการที่บ้านกลับไปอีกรอบนึง
ผ่าตัดอะไรออกอีกรอบนึงทีนี้กลับมาบ้านแล้วเสียชีวิตนะครับ
เขาก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นกันนะครับ
ผู้ที่ไปร้องก็คือนางบุญถมลายภูเขียวอายุสี่สิบสามปี
กับนางบันทมทองเทียมอายุสี่สิบแปดปีนะฮะ
เป็นญาติของนายแอดลายภูเขียวอายุห้าสิบสี่ปี
นายแอดนี่เป็นพี่ชายของนางบุญถมเลยนะครับ
ไปร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
เกี่ยวกับกรณีที่มีแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
เผลอลืมผ้าก๊อสเอาไว้ในท้องคนไข้
หลังจากที่ผ่าตัดเอาออกแล้วปรากฏว่า
นายแอดมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานก็เสียชีวิต
ญาติก็เลยติดใจมากว่านี่แหละ
เป็นสาเหตุทำให้ญาติของเขาหนักอาการหนักแล้วก็เสียชีวิต
ก็เลยอยากจะเรียกร้องเงินเยียวยาเป็นเงินสามแสนบาท

โดยนางบุญถมเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

พี่ชายมีอาการปวดท้องเป็นไข้ไปรับการรักษา
ทีมแพทย์ทำการรักษาแล้วก็ระบุว่าเป็นโรคฝีในไต
แพทย์มีคำสั่งให้รักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพื่อทำการรักษาตามวิธีทางการแพทย์นะฮะ
หลังจากนั้นสามวันแพทย์ก็แจ้งมาว่า

ญาติก็ตัดสินใจให้นายแอดผ่าตัด
พอผ่าตัดเสร็จแล้ว
แพทย์ก็ให้กลับบ้านไปพักฟื้นดูอาการ
ตอนนั้นพี่ชายก็ยังสามารถเดินได้

พี่ชายอาการสุดปวดท้องรุนแรง

ก็พาไปส่งโรงพยาบาลในอำเภอศรีชมพูนะฮะ
ทีนี้แพทย์เขาก็อันตราสาวที่ช่องท้อง

ก็เลยทำเรื่องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลรัฐ
แห่งเดิมที่เคยผ่าตัดให้ก่อนหน้านี้
ก็คือโรงพยาบาลชุมแพรนะครับ

แพทย์ก็ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเอาผ้าก๊อตออก

ทางนางบุญถมเนี่ยบอกว่า

อยู่ในความดูแลของแพทย์ที่ห้องไอซียูสิบสามวัน
แล้วก็มาพักฟื้นที่ห้องพิเศษอีกสองวัน
แล้วพี่ชายก็มีแต่ซุดมีแต่ซุด

แล้วก็เสียชีวิตเมื่อยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
ผ้าก๊อซอยู่ในท้อง ท้องจะบวม และในท้องก็จะมีเป็นก้อนเนื้อหนองแล้วก็ผ้าก๊อซผสมกัน ก็จะก็จะตีพิษขึ้นแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ป
วดมากถึงได้ส่งพยาบาลผ่าอีกครั้งที่สองค่ะ ทางโรงพยาบาลแจ้งหนูว่า
นายแอดเขาเป็น เขาเป็น

แต่เขาบอกว่ามะเร็งในแอด
จะอยู่นานถึงห้าหกเดือน

ชีวิตนายแอดสั้นลงแค่เดือนเดียว
อันนี้เป็นมุมของทางญาติเขานะครับท่านผู้ชมครับ

คือญาติของนายแอดเนี่ยนะฮะ
บอกว่าที่มาร้องเรียนเนี่ย
ที่ไปร้องที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
เพราะเชื่อว่าการเสียชีวิตของพี่ชายนั้น

จนต้องผ่าตัดสองครั้ง
แล้วหลังผ่าตัดครั้งที่สองก็เสียชีวิต
ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าพี่ชายป่วยเป็นมะเร็ง

แต่การผ่าตัดครั้งที่สองเพราะลืมผ้าก๊อสนี่แหละ
มันทำให้เสียชีวิตก่อนกำหนดอยู่ไม่ถึงหกเดือน

เกี่ยวกับกรณีที่มีความผิดพลาดในการรักษา
ขอโทษกับพี่ชายก่อนจะเสียชีวิตนะครับ
แต่ที่สุดแล้วมันก็ไม่สามารถนำชีวิตพี่ชายกลับมาได้
แล้วคุณบุญถมนี่เขาบอกว่าเขาอยู่กันแค่สองคน
มีแค่สองคนพี่น้องในครอบครัว

พี่ชายเนี่ยอายุห้าสิบสามปีแล้ว
แต่ก็เป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัว
พอเสียพี่ชายไปก็เดือดร้อนเป็นอย่างมาก
ก็เลยต้องมาขอค่าเยียวยาค่าชดเชยในครั้งนี้

เพราะว่าสี่หมื่นนี้หนูคิดว่า
หนูเรียกหนูเรียกสี่หมื่นนี้เพราะว่า
ความผิดพลาดของหมอ แล้วก็ความประมาทของคุณหมอที่ทำ
ลืมผ้าก๊อตอยู่ในท้องของพี่พี่ชายหนู
ทำ ทำทำไอ้จัดงานศพให้แก จ้ะแล้วก็ ค่าเสียหายที่คุณหมอผิดพลาด จ้ะ

สี่หมื่นนี้มันช่วย ทำศพทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าซื้อกับข้าวก็หมดไปแล้วค่ะเต็มเต็ม
น้องนี่ก็ไม่มีเงินมีฐานะอะไรฐานะยากจนพ่อแม่ก็ไม่มี
ไม่ได้ทำประกันชีวิตอะไรไว้เลย
หนูก็อยากขอความกรุณาจากคุณหมอและก็ จากผู้ใหญ่ช่วยค่ะ พี่
พี่ชายหนูตายหนูก็ขาดเสาหลักที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ไป
แล้วหนูต้องมารับภาระก็เป็นหนี้เป็นสินของเขาเยอะมาก
หนูก็ขาดหลักหัวหน้าครอบครัวไปอีกคนนึง

หนูอยากขอความช่วยเหลือ
สำหรับเงินชดเชยที่โรงพยาบาลและคุณหมอจ่ายให้ สี่หมื่น บาท
ก่อนหน้านี้ญาติไม่รู้ถึงข้อกฎหมายอะไรนะคะ

เพราะว่าโรงพยาบาลบอกว่าเป็นค่าชดเชยจากการรักษาบกพร่อง
แต่พอพี่ชายกลับมาพักที่บ้านก็อาการสุดลงเดินไม่ได้เสียชีวิต
ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งวันนี้บรรยากาศจัดงานศพที่บ้านเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เพื่อนบ้านก็เดินทางมาช่วยงานกันเยอะเลย
ก็ได้อธิบายถึงหลักเกณฑ์ในการเข้ารับเงินเยียวยาในเบื้องต้น

ซึ่งเป็นเงินเยียวยาจากการได้รับผลกระทบจากการบริการทางการแพทย์
ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ก็จะมีคณะกรรมการเป็นผู้พิจารณาว่าจะได้รับเงินเท่าไหร่
ตั้งแต่ สองแสน บาท ไปจนถึง สี่แสน บาท
ก็จะมีการพิจารณาตามความเสียหายและผลกระทบที่ได้รับ
ในแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติผู้มนุยการโรงพยาบาลชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ก็ชี้แจงกรณีนี้นะคะว่า
ผู้ป่วยเข้ามารักษาด้วยโรคมะเร็งในไต
มารักษาที่โรงพยาบาลอยู่หลายครั้งค่ะ
และเป็นการรักษาช่วงระยะสุดท้าย
แพร่ไปในท้องซึ่งหมอได้แจ้งให้ญาติผู้ป่วยรู้

ในเบื้องต้นญาติยังไม่อยากให้ผู้ป่วยรู้
แต่ด้วยอาการของโรคที่รุนแรง
ผู้ป่วยจะมีชีวิตอยู่ได้แค่๓๕เดือนเท่านั้น
หมอก็เลยจำเป็นต้องแจ้งทั้งคนป่วยทั้งญาติให้ทราบ
ซึ่งการรักษาเป็นการประคับประคองนะคะ
ไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึกทรมาน
และยืนยันว่าผู้ป่วยไม่ได้เสียชีวิตจากผ้าก๊อส
ที่แพทย์ลืมไว้ในช่องท้อง

แต่อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลไม่ปฏิเสธความผิดพลาด
ได้มีการชดใช้เยียวยาให้ผู้ป่วยแล้ว
หลังจากแพทย์ได้ผ่าตัดเอาผ้าก๊อสออก
ก็มีการพูดคุยกับทางผู้ป่วยถึงความผิดพลาดนี้
จะให้โรงพยาบาลช่วยเหลือหรือเยียวยายังไงบ้างคือคุยกันแล้ว
ทางผู้ป่วยแจ้งว่าเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นบาท
อยากได้เงินจำนวนนี้ไปใช้หนี้และเสียชีวิตโดยไม่มีอะไรติดค้าง
ทางโรงพยาบาลเขาก็เลยระดมทุนบริจาคช่วยเหลือผู้ป่วยตามที่ผู้ป่วยต้องการนะคะ
ก็ทำหนังสือให้ผู้ป่วยเซ็นรับเงินจำนวนนี้ไป
ซึ่งทุกขั้นตอนญาติรับรู้ผอโรงพยาบาลยืนยันแบบนี้
ซึ่งก็ยืนยันว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยไม่เกี่ยวกับผ้าก๊อสที่อยู่ในท้อง
แต่เป็นการเสียชีวิตจากโรคที่เป็นอยู่คือมะเร็งในไต
ซึ่งหมอทำการรักษาตามขั้นตอนแต่โรคที่เป็นรุนแรงระยะสุดท้ายแล้ว
ผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโรคนี้ก็เลยมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานค่ะ
ในกระบวนการเยียวยาเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าหนึ่ง
ไม่ได้เกิดจากการเหตุที่เป็นผ้าก๊อซโดยตรงอยู่แล้ว
ไหมครับ เพราะพยาธิสภาพของโรคเนี่ยเราก็อธิบายไปอยู่แล้วนะ ค่ะ
ก็คือหมายถึงอัตราการเสียชีวิตเนี่ยการรอดชีวิตมันจะต่ำมาก
มันก็จะอยู่ได้แค่ประมาณ สามถึงห้า เดือนอยู่แล้วโดยปกติ

เพราะว่าเราต้องการลดความทุกข์ทรมานของผู้ป่วย

เสียชีวิตภายใต้ความทุกข์ทรมานมากจนเกินไป
เราก็เลยทำการเอาก้อนก้อนนี้ออกให้

ถ้าดูในผลชิ้นเนื้อก็จะเห็นนะครับ สิบคูณเจ็ดคูณหกจุดห้า
จนกระทั่งจนกระทั่งออกจากบ้านออกจากโรงพยาบาลในภาวะปกตินะครับ ค่ะ
นับจากเรื่องนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็อีกเกือบเดือนนะครับ

กรโดยตรงก็ต้องเสียชีวิตในระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลแล้ว เราต้องแยกกันให้ชัดนะครับ
อันที่หนึ่งก็คือประเด็นสาเหตุการตายจากผ้าก๊อซหรือไม่มันก็ไม่ใช่
นะครับ อันที่หนึ่งแต่ถามว่าเรื่องมีผ้าก๊อซอยู่ไหมนี่เราไม่ปฏิเสธ นะครับ ค่ะ
แล้วเราก็ได้ได้ได้ทำกระบวนการในการเยียวยาตรงนั้นไป
แบบแบบมนุษยธรรมที่เรามีอยู่เท่าที่เราจะดำเนินการได้

มาตรา สี่สิบเอ็ด ในการเยียวยาผู้ได้รับ
ผลกระทบจากการบริการทางการแพทย์ ก็จะต้องผ่านกระบวนการ
ก็คือต้องไปผ่านที่จังหวัดนะครับนะฮะในการในการที่จะขอ
มีคณะกรรมการจังหวัดในการพิจารณา ก็ในการที่เรียกร้องขอเนี่ย
เราต้องการเยียวยาเราก็คงจะต้องเรียกร้องกระบวนการเยียวยา
ในเรื่องของผ้าก๊อซเท่านั้นคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตตรงนี้นะครับ
แต่เราก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมากที่สุด
นี่คือการชี้แจงของทางโรงพยาบาลแต่เรื่องที่ทางญาติเขาไปร้องขอความเป็นธรรม
ไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนะฮะเพื่อจะขอเงินเยียวยา สามแสนบาท อืม
ที่เขาต้องการตรงนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ทางนายแพทย์พีระอารีรัฐ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับบอกว่า
ก็ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยรายนี้จากทางผู้มนวยการโรงพยาบาลชุมแพเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วทางโรงพยาบาลชุมแพรกับทางสสจขอนแก่น ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ไปพบญาติผู้เสียชีวิตที่บ้าน
ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วโดยนายแพทย์พีระบอกว่า
เรื่องนี้มันต้องแยกเป็นสองเรื่องนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องลืมผ้าก๊อสของทางโรงพยาบาล
เอาไว้ในท้องของผู้ป่วย อันนี้ทางโรงพยาบาลยอมรับผิด อขอโทษว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ อืม
มีการชดเชยเยียวยาไปแล้ว สี่หมื่น บาท ค่ะ
สอง เรื่องที่ญาติต้องการเงินเยียวยาสามแสนบาทแล้วไปร้องไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะ
เรื่องนี้ ผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ไม่ได้เสียชีวิตเกิดจากการลืมผ้าก๊อส
ดังนั้นเมื่อจะเข้าหลักของการจะต้องการเงินเยียวยาตรงนี้
ซึ่งมีมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการทางสาธารณสุข
เรื่องนี้ก็ต้องไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป
ตามปกติอยู่แล้วที่สามารถเยียวยาผู้ป่วยได้นะครับ

เพราะกว่าขั้นตอนกว่าจะมีการประชุมอะไรในหลายเดือนทีเดียว
ก็คิดว่าผู้ป่วยก็ น่าจะได้ได้รับการ support ทางด้านจิตใจ
ดูแลใจอย่างรวดเร็วดีกว่า

นี่ก็แสดงว่าเราไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้เลยเรา

นะครับแล้วผู้ป่วยก็เห็นเป็นความตั้งใจของเราเนี่ย
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกับของคุณหมอนะครับ

ในก่อนที่เขาจะเขาเหลืออยู่เวลาอีกไม่นาน

กับกองทุนหมู่บ้านอยู่ สี่หมื่น บาทนะครับ
แล้วเขาก็เลยแบบไม่อยากจะให้ตกไปถึงลูกถึงหลานนะครับ
เราก็เห็นว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราน่าจะมี

ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ
แล้วก็มีการทำสัญญาปณีประนอมยอมความกัน กรณีเงิน สี่หมื่น บาทเนี่ยคือคุณหมอบอกว่าผู้ป่วยเขาเป็น
คนบอกกับทางแพทย์เองนะ ใช่ค่ะบอกว่าเป็นหนี้อยู่สี่หมื่นหนี้กองทุนหมู่บ้าน หลังจากที่มีการลืมผ้าก๊อซแล้วทางโรงพยาบาลพร้อมจะรับผิดชอบให้เนี่ย ก็เลยบอกอะขอเอาเป็นแบบลักษณะ ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็แล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้ญาติที่อยู่ข้างหลังต้องมาแบกรับหนี้ให้
แล้วก็เลยมีการลงนงลงนามอะไรกันในเอกสาร
แล้วก็ทางโรงพยาบาลนี้ก็ไปลงขันกันมาด้วยซ้ำ
เพื่อที่จะเอาตรงนี้มาให้ผู้ป่วยนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งนะคะก็ต้องให้กำลังใจคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ทำงานด้วยใจทำงานกันอย่างหนักเต็มที่เนาะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่คือทำงานหนักจริงทำงานในโรงพยาบาล

หลายโรงพยาบาลที่โอ้โหแพทย์กับพยาบาลดูแลดีเหลือเกิน นะคะ